อาจารย์มันมันเกิดอะไรขึ้นระหว่างฮามาสกับอิสราเอลณขณะนี้ครับอาจารย์
พูดง่ายๆก็คือว่า อิสราเอลเป็น ประเทศที่ไม่มีที่เป็นประเทศที่ไม่มีรัฐ อยู่ร่วมพันปี
อยู่ร่วมพันปีนะครับ เสร็จแล้วพอหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย
ระหว่างสงครามโลกที่หนึ่งเขาร่วมมือกับอังกฤษ
เพื่อที่จะยึดครองดินแดนที่เรียกว่าปาเลสไตน์ปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ช่วยอังกฤษยึดครองจากจักรวรรดิออตโตมัน ก็คือตุรกีปัจจุบัน นะครับ ครับ
แล้วก็พอ สงครามโลก ครั้งที่หนึ่งสงบลงก็มีการดำเนินการ
แล้วก็จนกระทั่งถึง สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ

อิสราเอลก็ ประกาศตั้งตัวเป็นรัฐขึ้นมาในดินแดนของปาเลสไตน์

เป็นประเทศอิสราเอลขึ้นมาอย่างเฉยๆล่ะ

ไอ้ ดินแดนส่วนที่เหลือของ ปาเลสไตน์เนี่ย
จาก คาบสมุทรอาระเบีย เข้ามายึดครอง ตั้งเป็นประเทศจอร์แดน
เพราะฉะนั้น พวก ปาเลสไตน์ ที่เป็น มุสลิม นะครับที่อยู่ที่นั่นแล้วเป็นคนส่วนใหญ่เนี่ย ครับ
ก็เลยเวอไง ก็คือไม่ไม่ไม่มีไม่มีจู่พอขึ้นมากลายเป็นสอง
ดินแดนของตัวเองถูกแบ่งเป็นสองประเทศ แล้วตัวเองก็ไม่มีตัวเองก็ไม่มีประเทศ ครับ อืม
แล้วก็ไอ้ที่สำคัญที่สุดเนี่ย พออิสราเอลตั้งตัวเป็นรัฐขึ้นมา บรรดาประเทศอาหรับที่อยู่รอบๆทั้งหลาย
ก็ประกาศสงครามแล้วก็ปรากฏว่า จะจัดการ ผลักไอ้อิสราเอลเนี่ยให้มันตกทะเลให้มันสูญพันธุ์ไปเลย
ที่อยู่ของตัวเองเถอะครับ ออกไปห่างๆผมว่าจะจัดการ
แบบกวาดล้างแบบ ล้างให้หมดเลยไม่ให้ไม่ไม่ไม่ให้ไม่ให้ มีพวกยิว
ว่างั้นเถอะ นะครับ ปรากฏว่าอ้าวแพ้ซะแล้ว แพ้แล้วเพราะฉะนั้นพวกนี้ ก็พัดนาคาที่อยู่กัน ต้องอาศัยอยู่ในกระโจม ชั่วคราว
จอแดนบ้างที่เป็นส่วนที่เรียกว่าเวสแบงค์ ครับ
ซ่าเนี่ย ซึ่งเป็น ก็ก็เป็นดินแดนปาเลสไตน์เดิมมาแหละ ทั้งสองแห่ง
ก็เลยเอ่อก็เป็นที่อยู่ของพวกนี้แล้วพวกนี้ก็ตั้งตั้งกระโจมอยู่ว่างั้นเถอะ

ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองที่เขาประกาศให้อิสราเอลเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นประเทศ

เดี๋ยวผมขออนุญาตดูแผนที่หน่อยเผื่อให้อาจารย์อธิบายเพิ่มเติม
ผู้ชมจะได้ทราบ เพิ่มเติมกันด้วยนะฮะ
คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยฮะอาจารย์
นั่นเท่ากับว่า อย่างปาเลสไตน์เนี่ยที่ว่าเดิมเนี่ย
ตรงตรงที่อิสราเอลเขาได้รับการ ประกาศขึ้นมาเป็นรัฐก็คือเป็นประเทศเนี่ย

ก็ปาเลสไตน์มันก็ แยกกันอยู่อยู่ใน ส่วนหนึ่งอยู่ในจอแดน

ส่วนหนึ่งอยู่ในฉนวนกาซ่า

แล้วไอ้จอแดนนี่มันใหญ่กว่าใหญ่กว่าไอ้นั่นนะครับ

คือปาเลสไตน์เขาก็จะอยู่ในพื้นที่ของจอแดนด้วย
อยู่ในพื้นที่ของจอแดนด้วยเยอะด้วย
แต่ว่ามีชาวปาเลสไตน์ส่วนหนึ่งที่เขามาอยู่ตรงฉนวนกาซ่า

ก็มันอยู่ห่างกันนี่ครับเพราะว่ามันมันมันห่างไกลกันนะครับ

ไกลกันครับเหมือนเหมือนคนอยู่ปากใต้กับคนหนึ่งอยู่ทางอีสานอะ
คือตอนที่มีสงครามโลกครั้งที่หนึ่งต่อเนื่องมาถึงสงครามโลกครั้งที่สองอ่า
อิสราเอลตอนนั้นยังไม่เป็นประเทศเขาไปช่วยเหลือทาง ฝั่งของอังกฤษอะไรก็ตรงนั้นก็ว่ากัน

สู้รบชนะอังกฤษก็ยึดครองทั้งปาเลสไตน์
พอยึดครองทั้งปาเลสไตน์พวกอิสราเอลก็เริ่มอพยพเข้าไปเข้าไปอยู่

แต่ที่ถูกแบ่งซีกมาเนี่ยเขาจะไปอยู่กินพื้นที่แถบทะเลตรงนั้นเลยที่เรียกว่ากาซ่า
เป็นพื้นที่กาซ่าแต่เราใช้คำว่าฉนวน
ชายฉนวนเพราะมันเป็นพื้นที่แคบริมฝั่งทะเลนะครับ
อันนี้ตามคำแปลของฉนวนก็คือพื้นที่ดินแดนที่มันถูกกั้นถูกแยกแคบ
ครับครับครับครับ คบอยู่ริมชายฝั่งทะเลเขาเลยเรียกฉนวนกาซา
แล้วทีนี้ตรงเนี้ยกลุ่มที่อยู่ตรงฉนวนกาซ่าเนี่ย
เขาก็เรียกตัวเองว่าฮามาสอย่างนี้เหรอครับ
ไม่ได้ครับเขาก็เป็นเรียกปาเลสไตน์ฮามาสนี่เป็นเป็นชื่อของพรรคการเมือง

แล้วทำไมถึงกลุ่มฮามาสโจมตีอิสราเอลมันทำไม ถึงออกมาเป็นชื่อแบบนี้อาจารย์
ก็ ฮามาสเนี่ย มันต่างกับไอ้ปาเลสไตน์ที่อยู่ตรงเวสต์แบงค์ ครับ
เพราะว่าปาเลสไตน์ที่อยู่ทางเวสแบงค์เนี่ยเขายอมเจรจายอมรับความเป็นรัฐของอิสราเอล

เวสแบงค์จะอยู่ในพื้นที่ของอิสราเอลตรงฝั่งซี่ของของอิสราเอลใช่ไหม
ใช่ซึ่งเดิม ถูกจอแดนยึดครอง แล้วอิสราเอลกลับเข้าไปยึดได้
แต่ส่วนใหญ่พวกพวกที่อยู่ก็คือพวก ปาเลสไตน์ที่อพยพหนีออกไปก่อนที่พวกอาหรับเขาจะบุกอะ
แต่แต่ทางฝั่งฮามาสที่เป็นปาเลสไตน์เหมือนกันที่มาอยู่ทางฉนวนกาซ่าเนี่ย

ไม่ยอมไม่ ยอมรับ เป็นรัฐเลย ก็จะ เกิดกะ
ไม่ยอมรับเลยว่าอยู่ดีคุณมีอิสราเอลขึ้นมาเป็นรัฐเป็นประเทศ
แล้วมากินพื้นที่ดินแดนเข้าไปได้ยังไง ใช่
เขาก็จะไม่ยอมอยู่ตลอดในเวลาเจ็ดสิบกว่าปีที่ผ่านมา

ฮามัสซึ่งความจริง มันเพิ่งจะมีอำนาจมี อิทธิพลขึ้นมา
หลังจากที่ อียิปต์กับ กับ อิสราเอล คืนดีกันแล้วนะฮะ ครับ

คืนดินแดนไอ้ฉนวนกาซาแล้วก็ ไอ้คาบสมุทรซีนายให้

คราวนี้เนื่องจากว่าฉนวนกาซ่าเนี่ย
มีคนปาเลสไตน์เข้าไปอยู่ซะเยอะเลยนะครับ
เขาก็เลยไม่มีใครอยากได้ว่างั้นเถอะ

มีอียิปต์เข้ามาด้วย ครับ ก็ก็อียิปต์ก็เมื่อก่อนก็ไม่ยอมรับ
ก็จะฆ่าอิสราเอลให้ให้ให้
ให้ตายให้หมดจะผลักให้ตกทะเลเนี่ย
ก็รบกันตั้งหลายทีจน ในที่สุดก็ในที่สุดก็บอกว่าเออมันก็ไม่ไหวก็เลยตกลงยอมรับกัน ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง